คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปสนุกสนานกันหน่อย
เพราะว่าไปดูลีลาขาแดนในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียล
เห็นแล้วมันอยากจะเอามาให้คุณผู้ชมได้กดไลค์กดแชร์กัน
มีทั้งรุ่นเด็กและรุ่นใหญ่
เป็นอย่างไรบ้างติดตามเลยในตลอดข่าว

มากันอีกแล้วครับสำหรับเหล่าลีลาขาแดนซ์ทั้งหลาย
จากทั่วฟ้าเมืองไทยตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่
ลีลาของแต่ละคนจะเด็ดขนาดไหนไปชมกันครับ

เริ่มกันที่ลีลาของสายแดนส์รุ่นเด็กกันก่อน
รุ่นนี้ลีลาจะเป็นอย่างไรไปชม
พ่อคุณเอ้ยพ่อยอดขมองอิ่ม
จัดเต็มทั้งลีลาและเสื้อผ้ากันเลยทีเดียว
ขอบอกว่าตอนเป็นเด็กน่ะเต้นไปเถอะ
ดูยังไงก็น่ารักแต่อย่าติดไปตอนโตนะ
พี่ไม่รับประกันความปลอดภัยครับน้อง
ต่อกันที่ลีลาใส่แดนส์รุ่นผู้ใหญ่
เห็นว่าช่วงนี้เข้าหน้าหนาวพี่แก่
เลยขอออกลีลาคลายหนาวซะหน่อยจ้า
งานนี้ไม่รู้ว่าจะช่วยให้หายหนาวไหม
แต่ที่รู้แน่นอนเนี่ยคือลีลาแบบนี้
เต้นแล้วพุงไม่ยุบแน่นอน
ใครที่มองหาท่าออกกำลังกายอยู่ท่านี้ไม่ช่วยนะครับ
ต่อกันที่ลีลาสายแดนส์รุ่นสว.
สูงวัยที่หัวใจรักการเต้น

ขอปรบมือให้เลยล่ะครับแม่
โดนใจสุดลีลาเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลย
เด็ดกันขนาดนี้เต้นกันได้อีกหลายปีเลยล่ะครับ
และสุดท้ายท้ายสุดกับลีลาสายแดนส์กระมังบิน
ฟังไม่ผิดหรอกครับกระมังบินจริง
ลีลาของสายนี้จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ปะโถ ไอเราก็นึกว่าลีลาใหม่ที่ไหนได้

ของหนุ่มคนนี้เขาโมโห
ที่ลูกชายห่วงเต้นไม่รีบออกไปทำงานสักที
จนแม่เนี่ยต้องกระตุ้นด้วยการคว่างกระมังใส่อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เอ้าเต้นมันจนลืมไปทำงานซะละมั้ง

แต่ก็มันกันจริงนะแต่ละคนนะในโลกโซเชียลเป็นพื้นที่อิสระเสรี